ตามข่าวข่าวของพระเอกผู้ล่วงลับปทฤษฎี
ซึ่งทางคุณพ่อสงวนสหวงรวมไปถึงครอบครัวสหวงค่ะ
ก็เตรียมที่จะทำบุญบำเพ็ญกุศลครบรอบหนึ่งร้อยวัน

นอกจากนี้ก็มีการเผยแพร่ภาพของเจดี
ที่จะใช้ในการบรรจุอัฐิของคุณปอทฤษฎี

ครอบครัวสหวงเตรียมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลครบ หนึ่งร้อย วัน

อดีตพระเอกหนุ่มชื่อดังในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้
ณ วัดธรรมธีราราม หรือวัดป่าหลังโรงเลื่อย
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
โดยได้ว่าจ้างในเพลาใหญ่เลิศอายุ หกสิบห้า ปี ช่างทำเจดี
และคนงานได้เร่งก่อสร้างตกแต่งเจดีบรรจุอัฐิของปอทฤษฎี

โดยการก่อสร้างเจดีเกือบเสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เหลือเพียงเก็บรายละเอียดและปรับพื้นที่รอบฐานเจดีเล็กน้อยเท่านั้น
สำหรับเจดีบรรจุอัฐิปอทฤษฎีเป็นสีขาวมีลายกระหนกสีทองประดับ
โดยฐานเจดีมีขนาด สองคูณสอง เมตร
ความสูงจากฐานถึงยอดเจดีเจ็ดเมตร
มีฐานรั้วล้อมรอบเจดี เจ็ดจุดสี่ศูนย์ คูณ สี่ เมตร

ด้านหน้ามีกระถางบัวสองใบ
โดยการออกแบบเจดีบรรจุอัฐิของปทฤษฎี
ผสมผสานเป็นรูปทรงสาลากับยอดเจดี
ตามความตั้งใจของคุณพ่อสงวน
โดยมูลค่าการก่อสร้างทั้งหมดกว่า สี่แสนบาท

และเจ้าอาวาสวัดธรรมธีรารามกล่าวว่า
ได้รับการประสานจากครอบครัวสหวง
ว่าจะประกอบพิธีทำบุญบำเพ็ญกุศลครบหนึ่งร้อยวัน

ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้
ที่สาราเฉลิมพระเกียรติอนุสรยอดเมืองเจริญ
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
และในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาที
จะประกอบพิธีบรรจุอัฐิปอทฤษฎีเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ